พาคุณผู้ชมไปที่สหรัฐอเมริกาไปดูเรื่องแปลก
ถ้าเกิดว่าพูดถึงฝาแฝดแน่นอนว่าต้องมาเป็นคู่

เพราะว่าแฝดที่สหรัฐอเมริกาเขาเกิดคนละปี

เกิดใกล้กันแหละแต่ว่าเพียงเสี้ยวนาทีนะ
พยาบาลที่สหรัฐบอกว่าโอ้โหเคยเห็นครั้งแรกในรอบการทำงานของเขา
ไปดูความน่ารักของเด็กทั้งสองคนกันค่ะ

นี่คือเด็กชายแล้วก็เด็กหญิงนะคะ

นี่คือภาพฝาแฝดพี่น้องชาวสหรัฐอเมริกานะคะ
ที่กำลังได้รับความสนใจจากชาวโลกโซเชียลมีเดีย
สำนักข่าวต่างประเทศทั่วโลกในฐานะฝาแฝดที่มีปีเกิดคนละปี
โดยเด็กหญิงเนี่ยชื่อว่า

หมวกไหมพรมสีชมพูนั่นแหละค่ะ
ออกมาลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบ
ขออภัยค่ะเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
ของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพัน

ก็คือเด็กชายลูอีส
นี นี่แหละ หมวก่ สีน้ำเงินใช่ไหม?
ใช่ออกมาลืมตาดูโลกเมื่อเวลาเที่ยงคืน๑นาที

ห่างกันประมาณนาทีสองนาทีเนี่ยนะ นาทีนิด
นี่แหละค่ะพยาบาลแพทย์
เขาก็เลยมีการบันทึกไว้ในสูติบัติว่ามีปีเกิดกันคนละปี
ทีนี้คุณพ่อของฝาแฝดก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วย
บอกว่าคุณแม่ที่ให้กำเนิดฝาแฝดไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย
ว่าจะต้องมีการเบ่งท้องคลอดแบบข้ามปี
ฉลองปีใหม่คือคลอดข้ามปี
จริงแล้วคุณแม่ก็อยากให้ทั้งคู่มีวันเกิดวันเดียวกันด้วยซ้ำ
แล้วก็เป็นวันเกิดปีใหม่หลังปีใหม่เขาบอกอยากให้เกิดปี สองพัน
ค่ะ อย่าให้เกิดวันเดียวกันด้วย เพราะอะไร
เพราะว่าจัดงานวันเกิดจะได้จัดทีเดียวไงคุณ

แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็ต้องจัดกันคนละวัน
ก็อย่างนี้ ถือว่าถือว่า อย่างนี้ คนหนึ่งก็ จัดส่งท้ายปีเก่าสามสิบเอ็ด วันหนึ่งหนึ่งวันหนึ่ง จัดตอนเที่ยงคืนไหมปาร์ตี้ปี ใหม่ไงเออ
อีกคนก็จัดต้อนรับปีใหม่
ด้วย birthday ไปด้วย จัดงานวันเกิดข้ามปี

บอกว่าตลอดการทำงานของเธอเนี่ย
ที่ทำงานในโรงพยาบาลไคเซอร์ในเมืองซานดิเอโกของรัฐแคลิฟอร์เนีย
เขาบอกว่าตั้งแต่เธอทำงานมาตลอด สามสิบสี่ ปี
ก็เพิ่งเคยเห็นฝาแฝดที่เกิดคนละปีเป็นครั้งแรก
ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่แปลกมาก
และทุกคนที่โรงพยาบาลแห่งนี้ก็ดีใจกับคุณแม่ฝาแฝดด้วย
นะคะดิฉันในฐานะคุณแม่ฝาแฝดก็ดีใจด้วย

ขอหน้าทีนึงขอหน้าทีนึง